พาคุณผู้ชมไปที่กาญจนบุรีนะคะ มีคนร้ายเป็นผู้หญิงสองคนค่ะ
ไปวิ่งราวโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าไม่ได้ก่อเหตุเป็นครั้งแรก ครับ
ก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายครั้งนะคะแล้วครั้งล่าสุดเนี่ย
ตัวผู้เสียหายเขาไม่ยอมเขาบอกว่าไปแบบฉกมือถือเข้าไป
แล้วลบข้อมูลสำคัญของเขาหายหมดเลยแต่โจรเนี่ยเขาก็อ้างว่า
เขามีลูกเล็กทั้งคู่ จะขโมยเอาไปขายซื้อนมให้ลูกกิน ครับ

คือผู้เสียหายไม่ยอมข้อมูลในมือถือหายไปหมดเลย
ตำรวจสภ.ท่าเรือก็ต้องมาช่วยแยกนะคะก็มันก็ชุลมุนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
ผู้เสียหายมาชี้ตัวสองคนร้ายที่เป็นผู้หญิงทั้งคู่
นางสาวสุจิกาอายุสิบเก้าเองค่ะและนางสาววิมลอายุสามสิบแปดแล้ว
ทั้งสองคนไปฉกโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย

แค่มาขโมยมือถือก็โกรธแล้วนะ
แต่ขโมยไปแล้วลบข้อมูลในมือถือของเขาหายเกลี้ยงเลย
กล้องวงจรปิดจับพฤติกรรม
ระหว่างที่ขี่รถตระเวนในพื้นที่ตำบลท่าเรือได้นะคะ
ผู้หญิงสองคนที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามที่ต่างแบบนี้ค่ะ

ก่อเหตุสี่ครั้งแล้ว
ก่อเหตุในพื้นที่ตำบลท่าเรือสามครั้ง
อำเภอธามกาหนึ่งครั้ง
ครั้งแรก ยี่สิบสอง กันยายนขโมยโทรศัพท์มือถือนักเรียน
ป้ายรถเมย์ที่ตำบลท่าเรืออำเภอธามกา
ครั้งที่สองวันถัดไปเลยยี่สิบสามกันยายน
ที่ร้านคอทุเรียนท่าเรือสายนอก
ครั้งที่สามที่วัดท่าเรือขโมยโทรศัพท์มือถือ
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะในวันที่หนึ่งตุลาคม

ก็ขโมยโทรศัพท์มือถือคนเฝ้าศาลที่เฝ้าศาลเจ้าตึกพงไม้
พอก่อเหตุหลายครั้งแบบนี้ค่ะ
มันก็ต้องสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดี
ทางผู้อำกับการสพท่าเรือบอกว่า

กดดันจนผู้ก่อเหตุมามอบตัวที่สพท่าเรือเมื่อวาน
แต่ผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงทั้งสองคนนี้
เขาบอกว่าเขาก่อเหตุจริงแต่ฟังเหตุผลเขาหน่อยได้ไหม

ทั้งสองคนนี้เขาบอกว่าเธอมีลูกอ่อนทั้งคู่เลย
ลูกยังเล็กมากไม่มีงานทำเงินไม่พอใช้
สามีเพิ่งเลิกไปก็เลยจำเป็นต้องก่อเหตุ
คือพยายามจะบอกว่าก่อเหตุด้วยความจำเป็นจริง
พอขโมยโทรศัพท์มือถือมาได้ก็เอาไปขาย

เอาเงินไปซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกกิน
ความจนมัน มันน่ากลัวเนาะอืมแล้วชวนเขามาทำด้วยเหรอ เนี่ยข้าง ชวนใครคะ ทำด้วยกัน
แต่ผู้เสียหายเขาไม่ยอมจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และผู้เสียหายมีหลายคนด้วยนะคะ

มีเจ้าของแผงขายทุเรียนที่เป็นผู้เสียหายอีกคน

คือจะทำร้ายตัวคนร้ายเลยค่ะ
บอกโมโหมากอะเหมือนคนที่ก่อเหตุ
เขาก่อเหตุแบบไม่สะทกสถานเลย

ก็เกิดอาการบันดาลโทษะค่ะ
เพราะว่าเหมือนแม่ผู้ต้องหาเขาเหมือนแบบว่า
ก็เหมือนบอกว่าเราโง่เองให้ยืมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยเหมือนเกิดอาการโมโหตรงนี้ขึ้นมา
ทั้งที่เราเหมือนหวังดีแล้วเราก็เป็นผู้เสียหายค่ะ
แทนที่เขาจะขอโทษก็ไม่ได้ขอโทษอะค่ะ

เหมือนเราแบบชกหน้าไปแค่ทีเดียวเองอะค่ะ โดนไหม

ไม่มีอาการแบบว่าจะขอโทษนะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้

ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
ผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์
แล้วตรวจปัสสาวะเอ้าปรากฏว่า
ผู้ต้องหาคนนึงที่ชื่อว่านางสาววิมล
ผลเป็นบวก เสพยาเสพติดด้วยนะคะ ครับ
ก็ต้องเพิ่มข้อหาเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ